คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องตามความคืบหน้าที่เมื่อวานเล่าไป
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยอะค่ะที่พ่อเลี้ยงอายุยี่สิบเอ็ดปี
ทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงสองคนนะคะ น้องเข้าฟ่างเด็กผู้หญิงอายุสองขวบ ครับ
น้องเสียชีวิต น้องบาสเด็กผู้ชายอายุหกเดือนบาดเจ็บสาหัสต้องเข้า ไอ ซี ยู
เนี่ยก็คือร่างของน้องข้าวฟ่างเห็นโลงศพเด็กนำร่างของเด็กมาประกอบพิธีทางศาสนามันน่าเศร้าใจมากจริงๆ
ตอนแรกพ่อเลี้ยงปฏิเสธพี่อุ๋ยไม่ยอมรับเค้นสอบปากคำอยู่นาน
สุดท้ายพ่อเลี้ยงรับสารภาพ ว่าทำโทษเด็กเด็กซนไปเล่นปลั๊กไฟ
ทำขนาดนี้เลยเหรอ แต่ทำกันขนาดนี้ค่ะ
วันนี้ตำรวจนำตัวพ่อเลี้ยง
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นายบูรพาทองบัวหรือในหมีอายุยี่สิบเอ็ดปี ครับ
ตำรวจสภชุมชนมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ

ทีมข่าวบอกว่าในหมีดูน่าเศร้าน่าสลด
เดินแทบหมดเรี่ยวหมดแรงเหมือนไม่มีแรงจะเดิน
ไปชี้จุดที่ทำร้ายเด็กสองคนในห้องนอน
บ้านเช่าห้องนี้อยู่กับแม่เด็กด้วยนะคะแม่เด็กอายุเพิ่งสิบเจ็ดนะคะ
บ้านเช่าอยู่ที่ตำบลท่าทองอำเภอเมืองพิศนุโลก
และสุดท้ายเนี่ยในหมียอมรับด้วยเสียงสั่นเคลือเลย
อ้างแบบนี้ค่ะ ตีเด็กแค่สองทีเอง
สองทีเหรอ โอ้โหแต่น้องน้องข้าวฟ่างคือเสียชีวิตน่ะ
บอกตีเด็กแค่สองทีเองพลั้งมือเด็กร้องไห้
สนจะเล่นปลั๊กไฟ ขอโทษเสียใจมาก
รักเด็กเหมือนลูกจริงไม่เคยทำร้ายเด็กมาก่อนเลย
นี่ครั้งแรก แต่คุณผู้ชมค่ะไม่มีใครเชื่อค่ะ
ญาติพี่น้องชาวบ้านมาดูการทำแผนตะโกนด่ากันแบบ
คือขอโทษตอนนี้มันไม่ทันแล้วไง
เด็กเสียชีวิตไปทั้งคนแล้วอีกคนนึงยังเจ็บหนักอยู่เลยอะค่ะ

นี้ครับ รู้สึกเสียใจอะไรไหม เสียใจครับ

ไหม รักครับ ทำครั้งแรกหรือหลายทำหลายครั้งแล้วเนี่ย เราอยาก ครั้งแรกครับ
เข้าไปใช่ไหมคะยังมาแก้ตัวหน่อยเลย
คนเขาไม่เชื่อบอกตีแค่สองทีแล้วเด็กจะเสียชีวิตเหรอคะ
แล้วชนะสูตรเบื้องต้นคือเด็กช้ำในแบบโอ้โหช้ำไปทั้งตัว

ตอนบ่ายตำรวจนำตัวในหมีไปขออำนาจศาลจังหวัดพิษณุโลก
ฝากขังที่เรือนจำจังหวัดพิศนุโลก
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ค้านการประกันตัวค่ะเพราะกลัวว่าจะหนี
ทีมข่าวไปที่วัดจุลามณีเป็นสถานที่จัดงานศพให้กับน้องข้าวฟ่าง
มีทีมสหวิชาชีพเข้ามาพูดคุยกับแม่ของน้อง
แม่ของน้องยังเป็นเยาวชนอายุเพิ่งสิบเจ็ดต้องใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
ขอเรียกว่านางสาวฟ้าก็แล้วกัน
ไปคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ
คือคุณผู้ชมส่งข้อความมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
ว่าแล้วคุณแม่ล่ะแล้วคุณแม่อายุเพิ่งสิบเจ็ดเนี่ยนะ
แล้วคุณแม่รู้เรื่องไหมที่พ่อเลี้ยงคนนี้ทำร้ายลูกตัวเอง
แม่บอกว่าน้องข้าวฟ่างเนี่ยเป็นลูกของเธอกับอดีตสามีคนแรก
ส่วนน้องบาสอายุหกเดือนเป็นลูกของเธอกับอดีตสามีคนที่สอง
แล้วมาคบกับในหมีเป็นแฟนคนที่สาม
บมาได้หนึ่งปีหกเดือน ทะเลาะกันบ้าง
หนักสุดก็คือแค่บีบแขนแหละไม่ได้รุนแรงอะไรมาก
นี่คือในหมีตอนอุ้มน้องเข้าฟ่างนะคะตอนที่น้องยังมีชีวิตอยู่
น้องอยู่ในวัยที่กำลังน่ารักมากคุณผู้ชม
ตัวแม่บอกว่า พูดตรงนะพูดจริงไม่ได้โกหกนะ
หมีไม่เคยตีเด็กเลยในหมีไม่เคยตีเด็ก
ทั้งสองคนรักเหมือนลูกแท้พาไปเที่ยวพาไปซื้อของ
ช่วยออกค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูจ้างคนเลี้ยงด้วย
บ่ายโมงครึ่งเมื่อวานเธอไปทำงาน

หมีก็เลยอยู่บ้านเลี้ยงลูกให้
บ่ายสามโมงโทรศัพท์ไปบอกว่าน้องเข้าฟ่าง
สำลักนมหมดสติแล้วเสียชีวิต

แล้วเธอถูกโจมตีด้วยว่าดูแลลูกไม่ดีหรือเปล่า
แต่เธอยืนยันว่าเธอดูแลลูกใส่ใจลูกมาตลอดค่ะ
เกือบสี่โมงเขาทักมาบอกว่าน้องท้องเสีย

เหมือนเสียชีวิตแล้วค่ะไม่หายใจแล้ว

แต่กับคนโตเขาไปสารภาพกับตำรวจ

เพราะว่าที่ผ่านมาเขารักเหมือนลูกเขาเลย
ไว้ใจเขาระดับหนึ่งเลยแบบ

พอคำนวณเวลาของเหตุการณ์แล้วอะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่คนอื่นจะทำ

เพราะว่าถามเขาหลายรอบแล้วว่าเครียดเรื่องอะไรหรือเปล่า
มีอะไรหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรแค่นั้น
ใช่อย่ามาซ้ำเติมกันแค่นั้นเอง
แต่ด้วยความที่ตอนเกิดเหตุเนี่ยแม่เด็กก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะไปเชื่อมโยงกับแม่เด็ก
ได้ว่าแม่เด็กมีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าจะเอาผิดแม่เด็กได้ไหม
ตรงนี้มันไม่มีอะไรที่เชื่อมโยงได้อะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ไม่ได้มีวี่แววพฤติกรรมรุนแรงอะไรใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนิดนึงนะคะ
เป็นโปรไฟล์รูปสามคนพ่อแม่ลูกคือตัวเขาเองตัวแม่เด็ก
แล้วก็ตัวน้องข้าวฟ่างที่เสียชีวิตนะคะภาพนี้ค่ะ

ย่าของน้องข้าวฟ่างค่ะนางจันสุดาคุณย่าบอกงงเลย
เห็นมาตลอดว่าในหมีกับอดีตลูกสะพ้ายก็ช่วยกันดูแลเด็ก
ไม่ได้มีพฤติกรรมทำร้ายแต่ระยะหลังเนี่ยเหมือนชอบหลบหน้ายังไงก็ไม่รู้
คือตัวย่ากับลูกชายซึ่งเป็นพ่อแท้ของน้องข้าวฟ่างเนี่ยนะคะ อืม
เขาไม่โทษแม่เด็กเขาไม่เข้าใจว่า
ทำไมในหมีถึงทำร้ายหลานขนาดนี้เขาแค่ไม่เข้าใจตรงนี้
แต่ไม่อโหสิกรรมนะไม่อยากเห็นหน้าด้วย
ไม่ต้องมาขอขมานะกลัวห้ามใจไม่อยู่ มากนะทั้งสองคนเลย คือภายนอกเราเห็นอย่างนั้นเลยแล้วก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดแค่มาช่วงหลังที่แบบน้องโฟไปทำงานนี่แหละ คือเราจะเห็นหลานเราแทบจะไม่ได้เห็นก็คือเขาจะแบบปุ๊บ รีบเข้าบ้านเลยพอได้รับไปรับหลานจะไปฝากเลี้ยงไว้อะ เขาไปฝากเลี้ยงปุ๊บเขาเลิกจากทำงานมาปุ๊บฝ่ายชาย
ได้รับโทษที่เขาทำกับเด็กไว้ให้มันถึงที่สุด
ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ให้แบบให้ถึงที่สุดของเขาอะ
เราก็ให้ตำรวจเขาทำงานของเขาไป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

เราไม่อยากเห็นหน้าเขาเดี๋ยวเราไม่ไหวไง
ทีมข่าวไปที่ห้องเช่าที่เป็นจุดเกิดเหตุค่ะ
แม่ค้าขายอาหารที่อยู่ใกล้บอกว่า
ตัวพ่อเลี้ยงกับตัวแม่ของเด็กมาเช่าอยู่ปีกว่าแล้ว
ก็ดูแลเด็กดีนะไม่ได้มีเสียงดังเสียงเด็กร้องหรือเสียงทำร้ายอะไร
คือวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแม่ค้าบอก
แต่ว่าในหมีเนี่ยอุ้มน้องข้าวฟ่างออกมาจากห้อง
แล้วกลายเป็นเหตุสลดคือน้องข้าวฟ่างเสียชีวิต อืม
เด็กที่ว่านั่นเด็กอะนะเขามอไซค์ตามไป แล้วก็อุ้มไอ้ตัวน้อยตามไปอีกทีนึง ปิกอัพเอาไอ้ตัวคนโตไปแล้ว ส่วนปิกอัพส่วนปิกอัพได้ยินเสียงอะไรหรือว่าได้ยินเขา ไม่มีเลยไม่มีเลย มีแต่เห็นเขาอุ้ม ไม่มีไม่มีไม่มีตีไม่เห็น ส่วนอาการของน้องบาสเด็กผู้ชายอายุเพิ่งหกเดือน
ที่ถูกทำร้ายเหมือนกัน ถูกในหมีทำร้ายร่างกาย
และในหมีก็ยอมรับว่าทำร้ายนะคะ อาการของน้องตอนนี้ก็โดยรวมดีขึ้น ครับ
เริ่มจะดื่มนมได้แต่มีไข้อยู่
แต่คุณผู้ชมลองดูอาการของน้องนิดนึงนะคะหกเดือนนะคะ
กระดูกต้นแขนขวาหัก กระดูกหน้าแข้งขวาหักต้องใส่เฝือก
เด็กผู้ชายเพิ่งหกเดือนตัวเล็กนิดเดียว คาดว่าถูกของแข็งกระแทกค่ะ
ก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อที่ผิวหนังด้วยเพราะว่าผิวหนังของน้องอะ มีเชื้อราหลายจุดเลยพี่อุ๋ย
คือปล่อยให้น้องมีเชื้อราขึ้นตามตัวนะคะ
คือถ้าหายแล้วเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ทางบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิศนุโลก
จะนำเด็กไปดูแล ต้องดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเด็ก อืม
ทีนี้แม่เด็กด้วย เจ้าหน้าที่ต้องดูแลแม่เด็กด้วย เออ
บอกเดี๋ยวต้องไปดูเรื่องสภาพจิตใจเรื่องอะไรด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะส่งเสริมอาชีพด้วยแล้วต้องดูอีกทีว่าแม่เด็กเขาพร้อมไหมเนี่ย
ที่จะดูลูกอีกคนเนี่ยน้องบาทหกเดือนเนี่ยพร้อมไหม
ส่วนงานศพของน้องเข้าฟ่างสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนสุดท้ายค่ะ